คุณผู้ชมค่ะทิ้งท้ายเบรกด้วยความฮากันนิดนึงดีกว่านะครับ
ดูคู่จิ้นสายฮาในตำนานไม่รู้ว่าลมพัดหวนกันหรือเปล่า

ณปภากับปออันนบงานนี้โอ้โห
ดูกันให้เต็มตาคุณผู้ชมค่ะในช่วง

โอ้ยฉันละอยากให้ทีวีมีกลิ่นจริงๆเชียว
คุณผู้ชมคงจะได้กลิ่นความรักลอยฟุ้งกรุงกริ้งกรุงกริ้งถึงบ้าน
ก็ดูสิคะสายตาท่าทางของแม่แพทย์คนสวยแถมสด
กับหนุ่มปออันนบที่อยู่ในโหมดใจยังว่าง
อย่านะคะอย่านะคะ
อย่าบอกนะว่าคู่จิ้นแพทปอมีลมพัดหวน
โอ๊ย ไอหวานมันก็หวานอยู่หรอกค่ะ
จะคิมิโนโตะกันสักกันหน่อย
แต่พอดูท่าเด้งเอวชุดคอมโบโอ้โหเดียนไปไม่เป็น
เธอทำหัวใจของผมละลายละละละละละลายมองเธอสักทีกี่ครั้ง
ก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำ

ตายตายคุณค่ะเห็นลีลาทั้งคู่แล้วมันชวนจิ้น
ดี อ้าวสงสัยต้องตั้งด้อมเชียร์อีกทีละมั้งแพทฟอแพทฟองุ้ยฟิน เจาะแจ๊ริมจอ โอ้ยเด
ชาบุญคิดว่าจอทีวีจะล้าวซะแล้ว ดูท่าคุณปอ เอวพริ้วเอวเด้ง โอ้โหเด้งซะขนาด